กำลังจะมาถึงจันทร์ที่ สิบหก นี้แล้ว

ที่เขาพยายามส่องหาเลขกันนะคะ

ที่วัดอ่างทองพัฒนาตำบลวังไซ

ที่วัดส่องหาโชคลาภจากต้นตะเคียนเจ็ดต้น
ที่เพิ่งนำมาเพิ่มใหม่นะเพราะว่าจากเดิมวัดนี้มีตะเคียนทองอยู่สาม
พี่น้องถูกแล้วก็เลยนำมาให้โชคลาภกับชาวบ้านในงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลกันยกหมู่บ้านเลยเขาบอก
ในวันที่ยกต้นตะเคียนทองใหม่เจ็ดต้นที่มีความยาวไล่เลี่ยกันแล้วเอามาไว้ที่วัดเนี้ย
เขาบอกมันมีเรื่องมหัศจรรย์ที่ชาวบ้านเขามาดูการย้ายกันเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่ามันมีงูตัวสีทองเลื้อยออกจากโพรงไม้ตะเคียนชูคอสายไปมาเหมือนไร่รำอะ

เขาบอกว่าสงสัยจะดีอกดีใจที่ได้มาอยู่ที่วัดค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่ที่คอยเฝ้าไม้ตะเคียน
อัศจรรย์นี่เขาเอาคลิปถ่ายเอาไว้เลยนะคะ งานนี้ ค่ะ
งานนี้มาแล้วก็ยังมีทะเบียนรถเทลเลอร์ที่ใช้ในการ
ขนย้ายเนี่ยมาเสี่ยงโชคกันสำหรับงวดนี้กันด้วยนะคะ ส่วนที่วัดจุฬาจินดารามตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่นุ้ยที่ตั้งอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่
มากันคึกคักตลอดทั้งวันค่ะ เพราะว่ามีข่าวว่าชาวบ้านได้โชคลาภถูกรางวัลกันต่อเนื่อง
การันตีความโชคดีจากน้ำแดงชุดทหารและของเล่นที่นำมาเส้นไหว้นี่เต็มไปหมดเลย ค่ะ
หลักการขอโชคลาภที่นี่เขาบอกว่าก็คือล้วงตัวเลขจากข้องใส่ปลาที่อยู่หน้ารูปปั้น
แล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันล่ะค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ความโชคดีไม่ได้เป็นของทุกคนนะคะ